ครับ

นั่นนั่นยืนอยู่จุดนี้ลูกที่มาร์คจุดไปนะ
พี่หมูพี่หมู
น้องค่ะ น้องนาย ไปเนาะ พี่หนุ่มถอยนิดนึง
อยหลังก้าวเลยค่ะ บอกตัวเองด้วย บอกตัวเองค่ะ โอเค

น้อยเนี่ย ขนลุกตลอดเลยคือมันเหมือนภาพที่เราเรียนมา
ตั้งแต่ปีหนึ่งที่เราทุ่มเทเราฝึกฝนเรา ประสบการณ์ทุกอย่าง
ในมหาลัยมันกลับมาจนวันนี้ที่เราทำทำทำวิทยานิพนธ์ออกไป
ประสบความสำเร็จ แล้วก็ วันนี้มีเอ่อประเทศประเทศ
เน็ตมาด้วยนะครับ แล้วก็ ทำตัวไม่ถูกเลยใจสั่นไปหมดเลย
คือมันเป็นภาพที่ประทับใจมากครับผมตอนที่รับก็
ให้เร็วที่สุดนะครับผมแต่ว่าวันนี้มีช็อตประทับใจอันหนึ่ง
ก็คือตอนที่กล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าสภาครับผมแล้วก็
ใหม่ทุกท่าน เป็นภาพที่ประทับใจมากเลย อืม
คือผมยืนอยู่ข้างหลังสุดคือเห็นบรรยากาศ

แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูด

เขาก็ตื่นเต้นครับ ก็เป็นเอ่อ ปริญญาใบแรก
ของตระกูลของผมเลยก็ว่าได้ ก็ เขาน่าจะ ตื่นเต้นกว่าผมเยอะเลยครับผม อืม ปลื้มมากอืม เออส่วน ตัวนึก สี่ปี ที่ผ่านมานี่แบบว่าบากบั่นขนาดไหนคะเนี่ย หนักสุดๆเลยครับ

ตอนอายุสิบหกครับก็คือเร็วกว่าคนอื่นสองปี
พอเข้ามาก็ต้องพยายามพยายามกับคนอื่น
แต่ก็เราโชคดีที่มีอาจารย์ดี
ได้เพื่อนฝูงที่ดีได้สังคมที่ดี
แล้วก็ เจอในสิ่งที่เราชอบในดักจะเรียนก็คือสาขา Communication Design

แล้วก็ ตอนปีสองก็คือเราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ซึ่งช่วงนั้นบอกเลยว่ามันมันเหนื่อยมากจริง
เพราะว่าเราเราเพิ่งเริ่มทำอย่างเงี้ยแต่

คงเป็นเหมือนผมที่ต้องทำงานไปด้วย
แต่ว่าแต่ละคนก็มีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน
แต่ว่าพอผ่านมาได้แล้วมาถึงวันนี้แล้ว
วันที่เราประสบความสำเร็จในชีวิตขั้นหนึ่งแล้ว

มองว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่คุ้มค่า

แล้วก็ ผมจะเป็นคนที่ ทำอะไร

อืม ค่ะอย่าง เอ่อ มอง ถึงอนาคตไว้ไหมเรื่องการศึกษา พร้อม

แล้วก็ งานดีไซน์ที่ผมเรียนมา
ก็ทำตั้งใจว่าจะไม่ไม่ทิ้งแน่นอนครับผม

ซึ่งเป็นโปรเจกต์ ซี เอส อาร์ ทำเพื่อสังคม

เพื่อไม่ให้แบบ เราเราขาดด้านนี้ไป

ซึ่งตอนนี้ผมก็ น่าจะมีคนเห็นในอินสตาแกรมของคุณแม่แล้ว
ครับผมก็ บอกได้แล้วตอนนี้ทำเป็นปฏิทินปี
ซึ่งผมลงมือทำเองทุกขั้นตอน
งานดีไซน์ทุกอย่างในนั้นก็คือทำเองหมด
แล้วก็รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยจะมอบให้กับ น้องๆที่ขาดทุนทรัพย์ในการศึกษา
ค่ะอะอย่างวันนี้ก็เห็นมีกล่องรับบริจาคจาก แฟนๆด้วยค่ะ เออมัน เริ่มต้นมายังไงคะสำหรับกิจกรรมนี้ ใช่ ครับ ใช่ครับ ก็ ใช่ก็
คือ ผมเชื่อว่าต้องมี
คนคนเนี้ยก็อยากจะมาแสดงความยินดี
แต่ปีนี้ผมรู้สึกว่าดอกไม้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ อยู่ได้อยู่ได้แป๊บเดียว
คือถ้าเราได้มาโอเคมันสวยเราขอบคุณคนที่ให้มากเลย
แล้วก็ มันอยู่ได้วันสองวันนะครับผม
ทีนี้ผมก็เลยหาวิธีเปลี่ยนว่าถ้าสมมติว่าอยากเอาเงินพวกนี้แทน
ที่จะไปซื้อดอกไม้เอามาต่อยอดทำอะไรดีอย่างเงี้ย

น้อง ซึ่งต้องขอบคุณทุกคนมากเลยครับ

ษาตัวให้เต็มที่เลยครับแต่ อันนี้ติดเชื้อ ใช่ครับผม แล้วตอนนี้ อยู่โรงพยาบาลสามวันครับ แต่เป็นมาแล้วเจ็ดวัน
แต่ว่าเราก็รักษาตัวเองเหมือนปกติ

ก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลมาหกเจ็ดปีแล้วครับ
นอกจากแพ้รุนแรง
ครั้งนี้คือมันปวดหัว

ก็เลยโอเคไปลองไปเช็คหน่อยละกัน

ตอนนี้แข็ง แรงดีแล้วเชื้อ ไม่มีแล้ว ตอนนี้คือ ดี ครับ ตอนนี้ก็ดี

ไม่ไม่ ค่อยหลายดีแล้วครับผม ในรูปในอินสตาแกรมตอนอยู่วัดโพสต์ไปไปนั่งทำอยู่ ใช่เพราะว่า
ถ่ายหนังทุกอย่างมันชุลมุนมากเลยครับเราทีเนี้ยผมทำ
แล้วเราก็ไม่อยากให้มัน late จาก plan ของเราไป เพราะฉะนั้นก็ กลัวว่าจะ
แต่ทีนี้เราก็เอาเอาเอางานศิลปะเนี่ยมาผสมผสานกับงานออกแบบแล้วก็งานแฟชั่นแล้วก็งานดีไซน์นะครับ
ซึ่งปีนี้ผมก็เริ่มฟิตหุ่นแล้วก็เดี๋ยวคงได้ ได้เห็นที่มี
Add ไลน์เลยครับ แอท บอลทูบี หนึ่งสองสามครับผมก็

อืมโอเคขอบคุณครับ

น้องนายพี่แจ๊กกะลีนฝากมายินดีแล้วก็ฝากเงินมาร่วมบริจาค จริงเหรอ